เรื่องของผู้สูงอายุนะคะล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบแนวทาง
เพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ
ปัจจุบันผู้สูงอายุก็จะได้รับประมาณ หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน
แต่ว่าอนาคตก็จะได้รับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
แนวทางคือจะให้ผู้สูงอายุที่มีฐานะดีสละสิทธิ์
ให้กับผู้ที่มีฐานะอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ
แนวทางนี้กำลังถูกทักท้วงติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ผู้สูงอายุจำนวนมากต่างนั่งรอเพื่อฝากเงินกับธนาคาร
หลังรับทราบว่าธนาคารได้ออกผลิตภัณฑ์เงินฝากพิเศษ
ที่ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละสี่
พวกเขาบอกว่าเงินที่นำมาฝากมาจากเงินเก็บที่ได้จากการทำงานทั้งชีวิต
และเบี้ยยังชีพที่ได้รับจากภาครัฐ
จึงนำเงินที่เก็บได้มาหาผลตอบแทนเพื่อใช้ในอนาคต
หรือรักษาสุขภาพร่างกาย
เพราะบางคนไม่มีลูกหลานคอยดูแล
ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้สูงอายุที่รายได้น้อยทั้งสิ้น สามล้านห้าแสนคน
ที่เหลืออีก ห้า ล้านคนเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะดี
หากมีการเสียสละจะทำให้ภาครัฐสามารถนำเงินไปเพิ่ม
ให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย
จากเดิมที่รับอยู่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือน
เพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
ผู้สูงวัยบางคนที่มีรายได้เพียงพออยู่แล้ว
ถ้าอาจจะสละสิทธิ์มาแล้วรัฐบาลก็มีใบประกาศ

นะว่าเขาเสียสละมาแล้วเอาเงินจำนวนนี้

มันถึงจะเรียกว่าการเผื่อแผ่แบ่งปันนะ

ผู้สูงอายุที่มีเงินฝากรายหนึ่งบอกว่า
หากภาครัฐเห็นว่าพวกเขาเป็นผู้สูงอายุ
เดือดร้อนน้อยกว่าผู้สูงอายุที่ยากจน

และต้องการให้แจ้งยกเลิกการรับเบี้ยยังชีพ

แต่ก็ต้องดูแลพวกเขาในด้านอื่นทดแทน

เราก็ควรจะได้สิทธิ์อะไรบางอย่าง

เราไปช่วยเหลือคนจนใช่ไหมครับในยามเจ็บป่วย

โรงพยาบาลของรัฐอะไรอย่างนี้อย่างเช่นสิริราชอะไรอย่างนี้

ถ้าเราเจาะจงว่าอยากจะใช้บริการสิริราช

อย่างที่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะยกเลิก

ถ้าเขามีเงื่อนไขที่จะมาแลกเปลี่ยนก็น่าจะดี
ถ้าไม่มีก็คงไม่สละสิทธิ์

เพราะมันเป็นสิทธิ์ที่รัฐบาลเขาให้เรา
เราไม่ได้ไปเรียกร้องขอใช่ไหมฮะ
เมื่อเขาให้เรามาแล้วแล้วจะมาบอกว่า
เอ่อ ถ้าท่านอยากจะสละสิทธิ์
เราจะมีบัตรเกียรติอะไรสมนาคุณเกียรติอะไรให้คุณอย่างนี้
ถ้าไม่มีอะไรมาแลกเปลี่ยน

นักวิชาการอาวุโสจากสถาบันวิจัย
แนวทางการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุของรัฐ
ต้องใช้งบประมาณมหาศาล
ถึงเขาไม่เอาเงินเลยเนี่ยนะ
แล้วกลับมาคืนให้กับทางรัฐเนี่ย
ก็จะได้เงินก้อนหนึ่งก้อนเล็ก
แต่ว่าเวลาถ้าคุณจะเพิ่มจาก หกร้อย เจ็ดร้อย เป็นพัน พันสอง เป็น เป็น เป็น พันห้า

คุณต้องใช้เงินประมาณ เจ็ดหมื่น ล้าน
แต่เงินเงินที่คุณได้มานั้นประมาณ ไม่ถึงหมื่นล้านดี นะครับ
รัฐจะต้องควักกระเป๋าอีกไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้าน
รัฐบาลควรหาแนวทางเพิ่มรายได้ผู้สูงอายุให้มากขึ้น
นอกจากเบี้ยยังชีพที่ได้รับทุกเดือน
เพราะยังมีอีกหลายวิธีที่ทำได้โดยไม่ต้องใช้งบประมาณมากมาย
เช่นการส่งเสริมให้มีงานที่เหมาะสม
ยืดเวลาการเกษียณอายุออกไป
รวมไปถึงการสร้างเครือข่ายทางสังคม
ให้เกิดการช่วยเหลือระหว่างกัน
เพราะความสุขของผู้สูงอายุไม่ได้อยู่ที่เงินเพียงอย่างเดียว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน